มาดูเรื่องนี้กันต่อคุณผู้ชมคะครูพละที่ถูกกล่าวหาว่าวางยาสลบและข่มขืนเด็กนักเรียนหญิงมหนึ่ง
โรงเรียนในจังหวัดกาลสินนะคะล่าสุดก็ได้เข้ามอบตัวแล้วแล้วก็เจอสองข้อหาหนักนะคะ
แต่ว่าผู้ต้องหาให้การภาคเศษบอกไม่ยังไม่ได้ข่มขืนและตำรวจก็คัดค้านการประกันตัวค่ะ
นี่คือครูพละอายุ สี่สิบห้า ปีที่ถูกกล่าวหาในคดีข่มขืนลูกศิษย์ตนเองนะคะ
วันนี้ไปกับทนายความมอบตัวกับตำรวจสภ.กุชินาราย
โดยตลอดการสอบปากคำสามชั่วโมงผู้ต้องหามีสีหน้าเคร่งเครียดให้การภาคเศษบอกยังไม่ได้ข่มขืนนะคะ
แต่ตำรวจแจ้งสองข้อหากระทำชำราวเด็กอายุไม่เกิน สิบห้า ปี และพรากเด็กอายุไม่เกิน สิบห้า ปีเพื่อการอนาจารค่ะ
แล้วก็ยึดโทรศัพท์ผู้ต้องหามาตรวจสอบคุมตัวไปค้นบ้านพักซึ่งเป็นที่ทำการชมรมวิ่งส่วนตัว
ซึ่งก่อตั้งเองไม่เกี่ยวข้องกับโรงเรียน มีลักษณะเป็นบ้านชั้นเดียวสามหลัง
แบ่งเป็นห้องพักนักกีฬาหญิงหนึ่งหลังและห้องพักนักกีฬาชายสองหลัง
ประกอบสำนวนคดี หลังจากนั้นส่งฝากขังศาลกาฬสินธุ์นะคะในวันนี้
แต่คัดค้านการประกันตัวเพราะเกรงจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานค่ะ
ในระหว่างค้นบ้านมีญาติของผู้ต้องหาแล้วก็แม่ของเด็กที่เคยพาลูกมาเรียนวิ่งกับครูพละ
ยืนยันเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่เชื่อว่าครูพละจะข่มขืนลูกศิษย์ค่ะ
ขณะที่เด็กนักเรียนหญิงผู้เสียหาย ผู้สื่อข่าวบอกว่าตอนนี้ยังขวัญเสียนะคะ
เข้าโรงพยาบาลเพื่อฟื้นฟูสภาพจิตใจโดยมีทางสหวิชาชีพไปสอบสวน
เพื่อรวบรวมพยานหลักฐานในการดำเนินคดีให้รัดกลุ่ม
ครอบครัวของผู้เสียหายบอกว่าส่งลูกสาวไปเรียนเพราะอยากให้เป็นนักกีฬาทีมชาติ
แต่กลับเจอครูพละใช้อุบายหลอกลูกศิษย์ไปเข้าค่ายวางยาสลบข่มขืน โดยไม่ขออนุญาตโรงเรียนค่ะ
ขณะที่นางสาวตรีนุชเทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเผยว่า
แม้ว่าครูพละจะไม่ได้อยู่ในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ แต่ได้มอบให้สำนักเลขาธิการคุรุสภา
ซึ่งเป็นหน่วยงานที่กำกับดูแลงานจัญญบันวิชาชีพและการออกใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครู
ให้ยึดใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครู เพื่อไม่ให้ไปประกอบวิชาชีพครูที่ไหนได้อีกค่ะ